พศนะฮะคือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองเนี่ยหลายคนเนี่ย
บอกว่าแม่ถ้าพูดถึงเรื่องการเทศแล้วก็มีมุกตลกขบขัน
สอดแทรกไปด้วยเนี่ย เทศสายฮาเนี่ยอัตมาเคยมาก่อนต้อง
นึกถึงหลวงพ่อพยอมนะครับตอนนี้เราจะพูดคุยกับหลวงพ่อพยอมนะครับ
พระพยอมกรยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
นามัศกาลพระคุณเจ้าครับ นมัสการครับ ค่ะ
หลวงพ่อพยอมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ย
ของพระสองรูปคือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
หลวงพ่อติดตามข่าวสารมาตลอดเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังหลวงพ่อได้ได้พูดแล้วก็คุยถึงเรื่องนี้ไว้เนี่ย
หลวงพ่อคิดว่าณขณะนี้เนี่ยจนถึงขณะนี้เป็นยังไงฮะ
ถึงขั้นมีคนจะไปฟ้องพศไปฟ้องมศบอกปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นสงฆ์เนี่ยฮะ
เรื่องนี้มันไม่ถึงขอขาดบาดตาย เป็นแค่อาบัติเล็กๆน้อย
เป็นอาบัติ ร้ายแรง เจตนาเนี่ยข้อสำคัญอยู่ที่เจตนา ค่ะ
เจตนาท่านจะทำเพื่ออะไร
หลวงพ่อแล้วอย่างอย่างนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ย พระมหาสมปองกับพระมหาภัยวัน
ท่านจะต้องปรับหรือว่าจะลดท่าทีลดความตลกขบขันหรือว่าเสียงหัวเราะอะไรลงไหมฮะ
อาตมารู้จักท่านดีสององค์เนี่ยไม่ใช่พระดื้อด้าน ไม่ใช่พระหัวแข็ง
ไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอรออายุท่านมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึ
ความสุขุมรอบคอบที่จริงอาตมาก็ยังแปลกใจว่า
มหาภัยวันเนี่ยเป็นพระนักเขียนเป็นพระนักคิดนักวิชาการ
แล้วออกอาการสุขุมรุ่มลึกมาตลอด
แต่พอเกิดมาสองท่านเจอกัน รู้สึกท่าทีเปลี่ยนไป
ขออนุญาตหลวงพ่อยังอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวจะคุยกับอีกสายหนึ่ง
เดี๋ยวคุยกันไปพร้อมพร้อมกันเลยค่ะครับตอนนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลยค่ะ
ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยก็อยู่ในสายกับเรา
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณเพิ่มเติมด้วยนะคะหลวงพ่อคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อฟังไปพร้อมพร้อมกันเลยนะคะค่ะเมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อพยอมบอกว่า
คุณศรีสุวรรณก็เปรียบเสมือนคนที่ชี้ขุมทรัพย์ให้คนที่ออกมาตำหนิติติง
ก็ถือว่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้ดังนั้นตอนนี้ยังเดินหน้าในการยื่นเรื่องใช่ไหมคะ
ได้เห็นคุณศรีสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเที่ยงว่ากระสุนมันยิงไปแล้วเนาะมันถอยไม่ได้
ครับก็ยังคงยืนยันตามแนวทางเดิมนะครับก็คือร้องเรียนไปยังมหาเถระสมาคม
แล้วก็สำนักพุทธนะครับให้ดำเนินการนะครับแต่ว่าก็เห็นด้วยกับ
ท่านพระพยอมนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ กล่าวเมื่อสักครู่ว่า
ตำหนิติเตียนเนี่ยถ้าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุนะ

คุณศรีสุวรรณครับหลวงพ่อพยอมด้วยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะ
เพราะว่าตอนนี้พระมหาภัยวันท่านอยู่ในสายทางโทรศัพท์อาจจะมาทางวีดีโอคอลกับเราด้วยนะครับ
นามัศกาลครับพระมหาภัยวันครับนามัศกาลพระคุณเจ้าครับ
มีพระพยอมแล้วก็คุณศรีสุวรรณอยู่ด้วยกันตอนนี้นะครับ พระมหาไพรวัลย์ครับ
ครับ พระมหาภัยวันครับตกลง คุณศรีสุวรรณก็ยังยืนยันแหละก็จะยื่นหนังสือเหมือนเดิมนั่นแหละ
เราจะต้องลดท่าทีหรือว่าปรับบทบาทอะไรยังไงหรือว่าเห็นบอกจะไป หาเวลานัดไปฉันกาแฟอะไรด้วยกันเนี่ยฮะ
ลุงศรีคุณ การก็ลุงศรีบอก ไม่ได้เพราะเขา ลงไปหลบหลังลุง นะฮะ ขอบคุณลุงศรีขอบคุณแม่แม่ ครับ
แต่ก็ยืนยันนิดหนึ่งว่าถึงเราไม่ใช่ไก่เราก็ขันได้นะ

คนมันเครียดกันเส้นเลือดในสมองมันจะแตกตายกันหมดแล้ว

ทั้งเศรษฐโควิดทั้งอะไร
ช่วงนี้ขอก่อนว่าเดี๋ยว ช่วงนี้คนกำลังเครียดหนักๆขอให้ธรรมะที่มันมีมีมีอารมณ์ขันบ้างนิด
เดี๋ยวหมดโควิดเข้าสู่ปกติจะจะขำน้อยลงแล้วฮะทีนี้จะ
ธรรมะอย่างอย่างเดียวแล้ววันไหนสาระล้น ลุงศรีให้ไปฟังนะฮะถ้าลุงศรีไม่ฟัง ลุงศรีไม่ฟัง อ้าว เดี๋ยวจะจะขำน้อยลงแล้วเหรอคะจะตลกน้อยลงเหรอคะ พระมหาไพวันคะ

แล้วก็ คนรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ขันมากขึ้นแล้วก็จะ
คือถ้าฟังจากพระมหาภัยวันท่าน
น่าจะหมายความว่าพอต่อไปคนเริ่มเข้ามาเยอะหรือว่ารู้จักกันมากขึ้น

ก็จะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นของธรรมะที่เทศที่สอนเพิ่มมากขึ้นประมาณอย่างนี้
ซึ่งคุณศรีสุวรรณต้องอย่าลืมไปฟังนะพระมหาภัยวันท่านบอกตอนนั้น
ค่ะ ถึงไม่ฟังก็แท็ก ถึงไม่ฟังก็จะแท็ก แท็ก
เลยนะคุณคุณศรีสุวรรณพร้อมพร้อมฟังใช่ไหมฮะ
แล้วแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่การะที่จะมีโอกาสได้ฟังหรือไม่นะครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะรับฟังแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็คงจะไม่
เพราะว่างานผมส่วนใหญ่แทบทุกวันก็จะมีงานร้องเรียน
งานฟ้องคดีให้ชาวบ้านนะฮะ อาจจะไม่มีเวลามาเฝ้าจดจำ
หรือเฝ้าอะไรการพูดการจาของพระมหาภัยวันหรอกครับ
ขออนุญาตหลวงพ่อพยอมค่ะขออนุญาตปิดท้ายแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ามันมีประเด็นสำคัญก็คือที่คุณศรีสุวรรณพูดเอาไว้
แล้วพระมหาภัยวันก็ได้พูดเอาไว้ก็คือประเด็นเรื่องของ
ความตลกขบขันสอดแทรกไปกับการเผยแผ่ธรรมะเนี่ยค่ะ
ตลกขบขันที่เหมาะสมในการเผยแผ่ธรรมะ
ควรจะเป็นยังไงคะหลวงพ่อคะ
สมัยมาทำนั้นก็คิดว่านั่นแหละสลับ ช่วงนี้ดึงวัยรุ่นเข้ามา
ระดับขึ้นก็เหมือนเมื่อกี้ท่านมาในวันบอก
ว่าเดี๋ยวความเครียดโควิดมันจาง
ก็จะนำเนื้อหาสาระอะไรที่ยกระดับอัปเกรดคำสอนอะไรที่ดีขึ้นมา
ขอเวลาการละเทศะจังหวะพูดง่ายๆเขาบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
ตอนนี้ก็สร้างมหาไพวันกับมหาสมปองขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเชื่อว่า
ท่านเหล่านี้ไม่ใช่พระดื้อ เดี๋ยวท่านก็ปรับตัวได้ตามยุคตาม
สมัย ไม่ใช่พระดื้อด้านแน่นอนมา ครับ ครับ วันนี้เราต้องขอบพระคุณ
พระอภัยวันจะจะติดลมบนหรือว่าจะเหมือนที่

วันนี้เราเวลาเราได้เท่านี้จริงนะฮะ
โอกาสหน้าคงต้องนิมนต์ ครับ ไม่ดื้ออย่างเดียวทุกอย่างดีหมด